ลงใต้ไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
ตำรวจทหารค่ะเขาก็ร่วมมือกันนะคะ
ไปบุกจับบ่อนการพนันซึ่งเปิดเป็นบ่อนการพนัน
กลางวันแล้วก็กลางคืนกลางเมืองหาดใหญ่สงขลาเลยนะคะ
ครั้งนี้สามารถจับนักพนันกว่า สามสิบ คนค่ะ
และนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ทหารจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า

เขาก็สนที่กำลังเข้าจับกลุ่มบ่อนการพนันย่านชุมชนปนัทพลถนนศรีภูวนาถ

สภาพบ่อนแห่งนี้ถูกดัดแปลงมาจากโต๊ะสนุกเกอร์เก่า
เปิดเป็นบ่อนการพนันมีห้องควบคุมกล้องวงจรปิด
ติดตั้งอยู่บนชั้นสองของอาคารที่อยู่ติดกัน
เพราะอะไรก็เพื่อที่จะคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ปิดกั้นบริเวณทางเข้าโดยรอบอย่างมิดชิด
มีทางเข้าออกได้สามทางด้วยกันเพื่อความสะดวกในการหลบหนี
หากเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาจับกลุ่มแล้วก็เปิดเล่น
เขาเรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ
จากการตรวจค้นภายในบ่อนนะคะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัว
พนักงานทั้งชายแล้วก็หญิงได้ประมาณ สามสิบ คน
บางส่วนสามารถหลบหนีไปได้พร้อมกับยึดของกลาง

อุปกรณ์การเล่นพนันขาวแดงแล้วก็ไฮโล
เมื่อกี้มาทั้งโต๊ะเลยนะที่เจ้าหน้าที่ยึดนะฮะ
ค่ะรวมทั้งเงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วย
นอกจากนี้ก็ยังยึดรถจักรยานยนต์อีกกว่า ห้าสิบ คัน
แล้วก็รถยนต์ห้าคันที่จอดอยู่รอบบ่อน
ไปตรวจสอบเพราะว่าน่าจะเป็นของกลุ่มนักพนัน
ที่เอามาจำนำไว้ หลังจากนั้นก็ควบคุมตัว ครับ
กลุ่มนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
บ่อนแห่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเขาสังเกตมาพักใหญ่แล้วล่ะ
แล้วก็ส่งสายเข้าไปตรวจสอบภายใน
ในที่สุดชัดเจนว่ามีกลุ่มนักพนันจำนวนมากเข้าไปเล่น
แล้วก็เขาก็เลยวางแผนส่วนที่กำลังกันนะคะ
ทั้งทหารแล้วก็ตำรวจแล้วก็เปิดปฏิบัติการ
จับกลุ่มแบบที่เห็นเป็นข่าวนั่นแหละค่ะ ครับ